ไปที่นครราชศรีมาค่ะที่อำเภอโนนสูงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนวันจันทร์ต่อเนื่องวันอังคารเนี่ยค่ะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันหน้าสถานบันเทิงนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นที่เขาอยู่ในพื้นที่กับกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นที่เขาไปเที่ยวสถานบันเทิง
พอที่เที่ยวปิดก็ออกมาเนี่ยทะเลาะกันแบบนี้
แล้วก็มีพนักงานของสถานบันเทิงแห่งนี้พยายามจะเข้าไปห้าม

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มาช่วงเที่ยงคืนของวันจันทร์ต่อเนื่องเช้าวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะคะ
วัยรุ่นเขาก็ยืนกันอยู่หน้าสถานบันเทิงแห่งนี้ค่ะ
ตอนแรกต้นคลิปเนี่ยมีวัยรุ่นผู้ชายยืนอยู่คนเดียว
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ออกมาจากสถานบันเทิง
แล้วก็กระโดดเตะไปที่วัยรุ่นที่เขายืนอยู่อะค่ะ
เพื่อนของวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มก็เลยทีนี้สมทบกันเลยจากทั้งสองกลุ่มนะ

ระหว่างที่สองกลุ่มนี้ทะเลาะกันอยู่
พนักงานของสถานบันเทิงแห่งนี้ก็เข้ามาห้าม
เพราะว่าในร้านยังมีลูกค้าอยู่กลัวว่าจะถูกลูกหลงบาดเจ็บ
ระหว่างที่เข้าไปห้ามเข้าไปแยกทั้งสองกลุ่ม
มีวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะในคลิปก็คือเขาจะใส่เสื้อสีฟ้าค่ะ
เอาขวดเบียร์ตีหัวพนักงานสถานบันเทิงเลยนะ
อันนี้คือพนักงานที่เขาหัวแตกนะคะเป็นแผลแบบนี้ค่ะ
พนักงานเขาก็โกรธนะเขาก็โมโหนะก็พยายามจะจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เพื่อส่งตำรวจให้ได้แต่กลุ่มวัยรุ่นมันมากันเยอะคุณภาคภูมิ
เอาไม่อยู่จริงพนักงานต้องวิ่งกลับเข้าไปในร้านนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ใจเลยทีนี้เหมือนพนักงานเออยอมถอยสู้ไม่ได้อะไรแบบนี้
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ยิ่งไปท้าทายยืนหน้าร้าน
ท้าทายหยิบก้อนหินมาขู่จะปลาใส่คนในร้านบ้างอะไรบ้าง
สุดท้ายก็แยกย้ายกันกลับไป อืม
ก็ทำลายข้าวของทำลายรถของลูกค้าจำนวนนึงด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจชุดสืบสวนของสพนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะแล้วก็กดดันกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
จนสุดท้ายเข้ามอบตัวห้าคน เดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนเพิ่มเติม
แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่
กายหรือจิตใจวัยรุ่นกลุ่มนี้รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนให้ประกันตัวออกไปค่ะ เราส่งคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียน
นักข่าวของเราลงพื้นที่นะคะไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้

ชาวบ้านก็เล่าว่าร้านนี้เปิดมาหลายปีแล้ว
ก็มีตีกันบ้างนะคะ

ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นนี่แหละทะเลาะกัน

เขาถูกใจผู้หญิงคนเดียวกันที่อยู่ในร้าน
ก็เลยเป็นปัญหาให้ทะเลาะกันค่ะ เด็กที่ก่อเหตุทั้งคู่เนี้ย ไม่เป็นนู้นออกไปนอกเขตหน่อยครับ ไม่ใช่
ส่วนพนักงานสถานบันเทิงที่หัวแตกนะคะ

ตามร่างกายก็บาดเจ็บนิดหน่อย
นักข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะคะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่ากลุ่มที่ก่อเหตุ

ชอบหาเรื่องกับวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วก็วัยรุ่นต่างถิ่นเป็นประจำ
คนแถวนี้รู้ดีไม่มีใครอยากจะยุ่งกับวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะ

เป็นเด็กต่างถิ่นน่าจะมาสังสรรค์กันตามภาษาวัยรุ่น

เพราะตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยมีเรื่องตีกันในร้านมาก่อน
แต่ระหว่างที่นั่งดื่มกันอยู่ในร้าน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาพบกับรุ่นพี่ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันมานั่งดื่มอยู่โต๊ะข้าง
ทีแรกสองกลุ่มเขาก็คุยกันปกติตามภาษาวัยรุ่นนะคะ
แต่คุยไปคุยมาเอ้าเหตุการณ์มันบานปลาย
เพราะพูดจาไม่เข้าหูกัน
แต่ตอนนั้นพนักงานในร้านบอกว่า
ไม่รู้จริงว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อนค่ะ
ก็เข้าไปห้ามระงับเหตุเขา
คือเขาเข้าไปลุมวัยรุ่นอีกคนนึงกลุ่มหนึ่งที่มานั่งอยู่โต๊ะใกล้กัน
คือออกมาแล้วเขาก็ลุมแล้วผมเดินไปตามไป

ก็เลยโดนก็อาจจะโดนเด็กเจตนาฟาดนั่นแหละครับ
เด็กวัยรุ่นทีเดียวครับแล้วเขาก็วิ่งหนีแล้วผมก็วิ่งตามเขาไป
แล้วเขาก็วิ่งหนีไปแล้วเขาก็กลับมามาเฟี่ยงของเฟี่ยงอะไรใส่ในร้านอีก

เขาอาจจะเหมารวมตีเป็นเหตุเลยหรือเปล่าว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
เพราะคนที่โดนตีก็คือก็เป็นวัยรุ่นในท้องถิ่นอยู่แล้ว

ก็รอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการเต็มที่ครับ
ก็สงสัยเหมือนกันก็น่าจะต้องไปถามน้องมันว่าทำไม
ไปเที่ยวที่ไหนก็ช่างกาดขอร้องใครก็ต้อง

เราเป็นผู้ดูแลความสงบสุขของร้าน

ทีนี้นะคะผู้เสียหายเองเขาก็ยอมรับว่ายังกลัวอยู่นะคะ
เพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้ที่เขา
ไปพบกับพนักงานสอบสวนแล้วก็
รับสารภาพไปเนี่ยเขาได้รับการประกันตัว
ก็กลัวว่าจะย้อนกลับมาก่อเหตุกันซ้ำนะคะ
ก็เข้าใจว่าตอนก่อเหตุวัยรุ่นก็คงจะเมากันแหละคึกขนอง
ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรหรือว่าแสดงความรับผิดชอบอะไร
เรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่หัวแตก
แล้วก็ทรัพย์สินของลูกค้ารถอะไรที่จอดอยู่หน้าร้านอะไรแถวนั้นนะคะ

ก็ยังไม่มีการคุยกันเรื่องของการรับผิดชอบสิ่งต่างเหล่านี้นะคะ
ก็ต้องแก้ปัญหาก็ด้วยกันก็คือไม่ออกไปเที่ยวไม่ออกไปเจอใครอะไรพวกนี้
เพราะว่าออกไปไหนก็ใครมองหน้าก็ไม่ได้
ใครพูดจาผิดหูก็ไม่ได้
ใครเปิดไฟรถใส่ก็ไม่ได้บีบแร่ใส่ก็ไม่ได้
คืออะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าพ่อไม่รวยพอแบบที่ว่า
พ่อครับขอตังค์ปิดเทคปิดผับผมจะไปเข้าไปเที่ยวกันเอง
อยากให้มีใครมายุ่งเกี่ยวมาอะไรกับผมเลยเนี่ย
ก็ไม่ต้องไปไหนไปแล้วก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ชาวบ้านเขา

กลุ่มก็เออมีเพื่อนเฮซ่ากันลุมตีกันไปคนเดียวก็จะหงอยหน่อย
หรือไม่ก็นั่นแหละก็ไปอยู่กันในคุกน่ะก็นั่งคุยกันไป